ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับรายงานข่าวมาว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
การแถลงสรุปสำนวนคดีในส่วนของตำรวจเนี่ยตำรวจจะมีหลักฐานสำคัญมาให้คุณผู้ชมดู
คือภาพจากกล้องวงจรปิดสองภาพนะคะ
ภาพแรกก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาจากทางกฟผ.
อันนี้ที่เราคุยกันมาตลอดว่าเอ๊ะมันคือชุดภาพเดียวกัน
กับที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาทำให้ภาพมันชัดขึ้น

แต่อันนี้เราก็เราก็เป็นข่าวเราก็ดูกันบ่อยนะ
ใช่ค่ะแต่พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยเห็นไหมล่ะเราดูภาพจากข่าวอะ
มันจะดูออกไหมเอาพูดกันตรง

ใช่คุณผู้ชมบอกกันเลยว่ามันดูไม่ออกหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือภาพมุมเนี้ย

ก็รอดูจากตำรวจไงพี่อุ๋ยว่ามันจะชัดขึ้นไหม
มันจะเห็นอะไรเพิ่มเติมกว่าที่เรานำเสนอข่าวไหม
มันจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงบ้าง
เพราะอันนี้คือเราได้รับรายงานข่าวมาว่า
เป็นหนึ่งในคลิปภาพที่พรุ่งนี้ตำรวจจะเอามาให้เราดูค่ะ

มันจะสามารถอธิบายอะไรได้เพิ่มเติมบ้างไหม
อีกภาพหนึ่งครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จากทางบริษัทขนส่งเอกชน
มุมนี้ค่ะ มุมนี้เลยค่ะ

เช่นเดียวกันค่ะเรานำเสนอข่าว
แล้วก็ใช้ภาพมุมนี้บ่อยมาก

มันก็มืดด้วยมันก็ไกลด้วย
คุณผู้ชมก็คงมองไม่ชัดเหมือนกัน

ตำรวจจะนำมาแถลงสรุปสำนวนคดี

แต่ตำรวจเขาไม่ได้เอาแค่ภาพมา

คือภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองภาพนี้

แล้วก็จะมีเอกสารสำนวนคดี
ค่ะคุณผู้ชมเป็นพันหน้า

ถามว่าพรุ่งนี้การแถลงสรุปสำนวนคดี

ใครเป็นคนแถลงแถลงที่ไหนยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูสรุปกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ

สำนวนคดีนี่เลย

พลตำรวจตรีธวัชชัยนาคฤทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรี

กำกับการสถานีตำรวจภูทรอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
ทั้งหมดนี้นะคะจะร่วมกันแถลงสรุปสำนวนคดีค่ะ
อันนี้คือห้องที่จะใช้แล้วก็จะมีนักข่าวไปรอฟัง
บรรยากาศในห้องจะเป็นแบบนี้ห้องก็จะกว้างหน่อย อืม
ตำรวจก็มากันหลายนายหลายท่าน ทีนี้หลักฐานอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะนะ
ก็คือคลิปภาพสองคลิปอย่างที่ทีมข่าวของเราให้ดูแล้วนะคะ ครับ
ก็เป็นคลิปจากด้านหลังบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็คลิปจากลานจอดฮอของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบางกรวย
ตำรวจก็เขาส่งไปให้บริษัทเอกชนนะพี่อุ๋ยครับ
ทำเทคนิคให้เขาว่ากันว่านะ
กันว่าตำรวจส่งไปให้บริษัทเอกชนเขาทำเทคนิคให้แล้ว
จะขยายภาพ จะเพิ่มความละเอียดเพิ่มความคมชัด ครับ
แล้วมันน่าจะตอบคำถามที่คนสงสัยได้ มันจะชัดขึ้น
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าเราจะเห็นภาพที่มันชัดขึ้น
นี่เป็นช่วงเท่าไหร่สี่ทุ่มสามสิบสอง สามสิบสามของยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
คือคลิปที่หนึ่งที่ได้จากบริษัทเอกชนจะเป็นภาพเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุ
ล่องผ่านไปตอนสี่ทุ่มสามสิบสองนาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์
นี่คือภาพนี้นะฮะ เหมือนกับว่าจะเห็นนะคะว่าบนเรือมีกันอยู่หกคน
คุณปอโรเบิร์ตจ๊อปกระติกแซนและคุณตังโมครับ
แล้วก็จะเอามาร้อยเรียงต่อเนื่องกับคลิปที่สองที่เป็นกล้องวงจรปิดจากการไฟฟ้า
ก็คือเป็นเรือล่องผ่านตอนสี่ทุ่มสามสิบสามนาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์

ว่ากันว่าเป็นช่วงที่คุณแตงโมตกเรือจากด้านท้ายเรือนะ
ครับ คลิปเนี้ยตำรวจระดับสูงยืนยันว่า
ผ่านขั้นตอนทางเทคนิคอะไรต่างแล้ว
มันจะชัดขึ้นกว่าที่เราเห็นหน้าจอทีวี

ชัดเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเพิ่มขึ้นอีก

จะเป็นเงาสีขาวดำแล้วจะเห็นคล้ายกับร่างคนนั่งยองท้ายเรือเลยนะ
จะเห็นขนาดนั้นเลยนะคะเห็นคล้ายเงาคนนั่งยองท้ายเรือ
ขยับตัวลุกขึ้นแล้วหงายหลัง หงายหลังด้วย
ตกเรือแล้วหายไป คาดว่า จะเห็นได้ชัดขนาดนั้นเลย อื ม
ทั้งสองคลิปนี้มันจะเชื่อมโยงกัน
และมันจะสามารถบอกได้ว่าคุณแตงโมตกเรือกี่โมง
คุณแตงโมตกจากหัวเรือหรือท้ายเรือ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมนี้
เวลามันห่างกันแค่นาทีเดียวเองนะคุณผู้ชม

เอกสารสำนวนอีกพันหน้านะคะแปดแฟ้มใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชมรอดูนะคะ
คือไอ้ภาพที่เกิดขึ้นตรงโดยเฉพาะภาพซ้ายมือเนี่ย
ถ้าที่ตำรวจเอาไปเข้าเทคนิคพิเศษแล้วมันชัดขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

คุณอัจฉริยะเขาก็เคยแถลงเขาให้ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเงาบอกโอ๊ยลุกขึ้นแล้วก็เดินเข้ากลางเรือแล้วไปหัวเรือ
ก็ตรงกันข้ามต่างกัน
แต่เราต้องรอดูชัดของตำรวจก่อน

โดยเฉพาะเอ๊ะแล้วนั่งยองซึ่งมันก็เอ๊ะแล้วปัสสาวะหรือเปล่าหรือไปนั่งยองหรืออะไร

เดี๋ยวรอฟังตำรวจว่าพรุ่งนี้เขาจะว่ายังไงนะฮะ
แต่ถ้าฟังอย่างนี้นั่นเท่ากับว่าตำรวจเขาจะเรียงร้อยมาให้เราให้เราดูเลย

มาถึงอู่จอดเรือไปนู่นไปนี่ไปนั่น

หลังจากเกิดเหตุใครแชทใครคุยกับใครแบบไหนอะไรยังไง

แถลงเที่ยงครึ่งพรุ่งนี้นะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับทางท่านอธิบดีอายการ
สำนักงานคดีอาญาในฐานะโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
นี่ฮะ นายอิทธิพรแก้วทิพย์เกี่ยวกับการเตรียมรับสำนวนคดีการเสียชีวิต
ของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดัง
ทางอายการนนทบุรีเนี่ยจะรับจากทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งจะส่งมอบ
สำนวนกันในวันพรุ่งนี้หลังจากแถลงปิดสำนวนคดีในส่วน
ของตำรวจเสร็จ โฆษกสำนักงานอายการสูงสุด บอกกับคุณภูริพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเราว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
เป็นอย่างมากหลังจากตำรวจส่งสำนวนให้กับอายการแล้วอายการ
จังหวัดนนทบุรีจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาตามระเบียบของ
สำนักงานอายการสูงสุด ซึ่งคดีนี้อธิบดีอัยการภาคหนึ่งจะลง
กำกับดูแลคดีด้วยตัวเองในรูปแบบขององค์คณะที่ตั้ง
ขึ้นมา เมื่อถามถึงแนวความเห็นเกี่ยวกับแนวทางความเห็น
ของอายการในคดีนี้นะครับทางท่านโฆษกสำนักงานอายการสูง
สุดบอกว่าคดีนี้อายการสามารถมีความเห็นได้เป็นสามแนวทาง
ด้วยกันนะฮะค่ะหนึ่งก็คือหากพยานหลักฐานไม่สมบูรณ์ ก็จะมี
คำสั่งให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นเรื่องที่ยังไม่
มีความสมบูรณ์ก็ต้องให้ตำรวจไปสอบเพิ่มสองถ้าหากสำนวนของ
ตำรวจมีความสมบูรณ์แล้ว และมีความเห็นว่าผู้ต้องหามีการ
กระทำความผิดก็จะมีคำสั่งฟ้องและนำตัวผู้ต้องหาไปยื่น
ฟ้องซึ่งตอนนี้มีห้าคนบนเรือบวกกับหนึ่งกุญสือที่เป็น
ผู้ต้องหามีอยู่หกคนสามถ้าเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ได้กระทำ
ความผิด ก็จะมีคำสั่งไม่ฟ้องและส่งสำนวนไปให้ผู้
บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งพิจารณาความเห็นของอายการ ซึ่งก็จะ
เป็นการถ่วงดุลอำนาจตามกฎหมายปกติ ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับ
ว่าแต่ละคนด้วยนะฮะไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกฟ้องทั้งห้าทั้งหก
หรือว่า ไม่ถูกฟ้องทั้งหกก็คงต้องรอดูนะฮะว่าอายการท่านจะว่า

เมื่อถามว่าสังคมมองว่าข้อหาของผู้ต้องหาที่ตำรวจแจ้งไป
ข้อหาดูไม่ครบถ้วนหรือไม่โฆษกสำนักงานอายการสูงสุดบอก
ว่าถ้าอายการพิจารณาแล้วว่ามันไม่ครบถ้วนก็สามารถสั่งให้

ถ้าเกิดว่ามาถึงอัยการเนี่ยอัยการอาจจะมีความเห็นแบบ อ๋ออัยการมีสิทธิ์แจ้งข้อหาเพิ่มได้ ให้แจ้งข้อหาเพิ่มได้ครับ ถ้าหากว่าทาง
พนักงานสอบสวนเขา แจ้งข้อหามาไม่ครบถ้วน นะครับเราก็
จะมีคำสั่งให้เขาแจ้งข้อหาให้ครบ
พรุ่งนี้หลังจากที่อายการจังหวัดนนทบุรีได้รับสำนวน
แถลงเหมือนกันนะครับที่ห้องประชุมชั้นสองนะฮะผู้แถลง
ข่าวก็จะมีอธิบดีอายการสำนักงานอายการภาคหนึ่ง ก็คือนาย
ธีรนนท์ไหวดี มีรองอธิบดีอายการสำนักงานอายการภาคหนึ่งด้วย
นายประพัทธ์ชื่นฤทธิ์ มีอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
ในฐานะโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดที่ท่านให้ข้อมูลกับเราเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็ จะมีทางรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะ
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด นายประยุทธ์เพชรคุณ แล้ว
ก็มีอายการจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับนางสาวสุภาพรนิบ